ไปดูอีกหนึ่งคลิปนะคะเขาวิจารณ์กันสนั่นโซเชียลเลย
ว่าหลายคนเห็นแล้วสำหรับกรณีที่เป็นแก๊งวัยรุ่น
ใส่ชุดไทยงานแต่งงานยืนเรียงแถวกันเลย
เราก็นึกว่ายืนเรียงแถวมาแห่ขันหมากเปล่าค่ะยิงปืน ครับ
ยิงปืนฉลองให้บ่าวสาวแต่ประเด็นอยู่ตรงนี้คุณผู้ชม
ยิงปืนก็ว่าแย่แล้วปืนที่ยิงนี่เขาขนมาเพียบเลยนะคะ
มีทั้งปืนสั้นปืนลูกซองปืนกลเบาเอากับเขาสิ

สี่สิบห้าสิบนัดยิงกันขนาดนั้นค่ะ
แน่นอนว่าโลกโซเชียลไปเร็วค่ะตำรวจพัทธลุงเขาบอกว่า
รู้ตัวหมดแล้วว่าเป็นใครบ้าง

นี่ สนุกยิงเสร็จสนุก

เฮฮากับสิ่งที่ทำลงไป

เพราะว่าคลิปนี้ถูกแชร์ในไหนรู้ไหมคุณ

ปืนสั้นปืนยาวปืนกลเบาปืนลูกซอง

ไปเอามาจากไหนกันเยอะแยะนะคะ
งานนี้เกิดขึ้นจันทร์ที่ ยี่สิบสาม เมษายน

อยู่ที่ตำบลหานโพอำเภอเขาชัยสนจังหวัดพัทธลุงค่ะ

ไปถึงปุ๊บสิ่งที่เจอคือปลอกกระสุนปืน

ก็เก็บเอาไว้เป็นหลักฐานหมดแล้ว
ล่าสุดอย่างที่บอกว่าตำรวจเขารู้ตัวหมดแล้วนะคะ
ว่ากลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้ที่ยืนยิงกันเพลิดเพลินเนี่ย

และที่สำคัญตั้งข้อหาหนักด้วยนะคะ

ยิงปืนในที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร

มีทะเบียนอะไรถูกต้องหรือเปล่า

ก็ต้องผิดข้อหาพกพาผิดข้อหายิงอยู่ดี

ช่วงบ่ายวันนี้ค่ะกลุ่มวัยรุ่นทั้งหมด
ก็ติดต่อจะเข้าพบตำรวจเพื่อรับทราบข้อกล่าวหาพร้อมกัน แต่ชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์เนี่ยคุณ เขาบอกว่าเดี๋ยวก็เอาอีกอะเดี๋ยวก็บอกอีกว่าเออรู้เท่าไม่ถึงการเออทำไปด้วยความคึกคะนองแล้วก็ปล่อยตัวไปอย่าให้เป็นแบบนั้นเลย ครับ
ผ่านผ่านมามันไม่เตือนใจกันบ้างเลยใช่ไหมเวลาเขายิงปืนในที่
สาธารณะยิงปืนขึ้นฟ้าตามงานวัดงานแต่งมันมีมันมีข่าวออกมาเยอะ
นะ มันมีข่าวออกมา เยอะนะคุณผู้ชมอย่า ลืม ว่ามันมีข่าว ลืมอาจจะลืมคนไทยลืมง่าย คน ไทยลืมง่าย
เราเตือนเป็นประจำอยู่แล้ว ไม่สำนึกใช่ไหม ไม่เจอกับตัว
ก็บ่ายนี้รู้กันนะคะว่าอย่างไรนี่คุณผู้ชมก็คอมเมนต์มาเยอะนะบอก
ว่าต้องการอะไร ต้องการอวดให้คนทั่วโลกรู้เหรอว่ามี ยิงทำไม
ปืนนี่หลุดมาจากเกมหรือว่าอะไรนี่ชาวเน็ตบอกว่ายังไง
ต้องจัดการให้จริงจังนะคุณตำรวจแทนที่จะเป็นงานมงคล
อย่าลืมตรวจสอบทะเบียนปืนด้วยนะเผื่อได้ข้อหาเพิ่ม
คือเท่าที่เราเห็นเนี่ยชาวเน็ตเขาไม่ได้สนับสนุนกันเลย
นะคะ กรณีแบบนี้คือหนึ่งมันไม่ได้ดูว่าเท่ ไม่ได้ดูดีไม่
ดูเจ๋งไม่ได้ดูเก่งแต่อย่างใดมันผิดกฎหมายค่ะผิด
กฎหมายก็คือผิดกฎหมาย บางคนคิดว่ามันเป็นการเฉลิม
ฉลองไงเป็นการยิงปืนฉลองกันมันไม่ใช่แบบนั้น
คุณผู้ชมถ้าเกิดมันพลาดไปโดนคนอื่นเนี่ยแล้วเขาเสีย
ชีวิตขึ้นมานี่ข้อหามันหนักมากกว่า เออ ดิฉันแนะนำไหม
ไปเอาเสียงแบบในคอมพิวเตอร์ที่เขาทำมาแล้วพวกเอฟเฟค
อันตรายด้วยอยากได้เสียงปืนดังแค่ไหนจะปืนใหญ่
ไม่ผิดกฎหมายแต่ว่าทางที่ดีก็อย่าทำดีกว่า